ค่ะไปที่ฉะเชิงเซาค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคุณตาแล้วนะคะ
วัยแปดสิบห้าปีค่ะจู่ก็เสียชีวิตปริศนานะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านจะกลับเข้าบ้าน
ตอนที่เสียชีวิตเนี่ยนะลักษณะคือฟุบทับมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ภรรยาของคุณตาเดินออกมาดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมตาหายไปนาน
สุดท้ายมาเจอมาเจอคาตาแบบนี้ค่ะ
มีรอยนี้อยู่ก่อนไหม ไม่มีนะป้านะ ไม่มี ฉันยังสงสัยว่าเขาไปโดนอะไรมา เมื่อสักครู่ได้ยินใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นรอยคือบริเวณท้ายทอย
เป็นรอยเหมือนโดนอะไรทุบตีมาค่ะช้ำห้อเลือดนะคะ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเอ๊ะเป็นโควิดหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องมีการชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นี่ค่ะภรรยาของคุณตานะคะคุณตาผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณตาบัญชัย
ปิยพัทรกุลอายุ แปดสิบห้า ปีนะคะส่วนคุณยายที่มายืนดูศพสามีของตัวเอง
ชื่อว่าคุณยายประยูนค่ะ นี่ไงนี่ไง โอ้นี่ไง
นี่คือร่องรอยการถูกทุบตีนะคะคุณผู้ชม คุณตาเนี่ยเสียชีวิตสภาพนอนคว่ำหน้า
ทับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองทะเบียนกไก่พพานยยักษ์สองห้าสามฉะเชิงเทรา
คันนี้แหละค่ะที่คุณตาเนี่ยขี่ออกไปจากบ้านไม่ได้ไกลนักหรอกค่ะ
แล้วกำลังจะขี่กลับเข้ามาถนนตรงเนี้ยตรงที่คุณยายมาเจอเนี่ย
เป็นถนนลักษณะลูกหลัง เป็นทางเข้าบ้านนะคะอยู่ในซอยวัดเซนต์เปาสามครับ
หมู่ที่แปดตำบลบางตีนเป็ดอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ทีนี้เรามีโอกาสไปถามคุณยายนี่ไงดูสิคะนี่นะร่องรอย
อยนะ มันชัดเลยอะค่ะ ชัดนะว่าถูกทำร้ายรุนแรง โดนตีแน่
คุณยายประยูนเล่าบอกว่าคุณตาเนี่ยแกจะขี่รถออกไปตลาดแบบนี้ทุกเช้าอยู่แล้ว
ปกติวันเกิดเหตุก็เช่นเดียวกันคุณตาออกจากบ้านไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า
กเงินติดตัวไปหนึ่งพันบาทแล้วก็บอกว่าจะไปตรวจลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้
ขากลับเดี๋ยวจะแวะซื้อของกินกลับเข้าบ้านด้วย
กระทั่งสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วมันหายไปนานผิดปกติเหลือเกินนะคะ
ยังไม่กลับมาสักทีคุณยายบอกว่าเห็นไปนานผิดสังเกต
ทับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ตกใจเรียกเพื่อนบ้านมาดูเพื่อนบ้านมาดูค่ะปรากฏว่าคุณตาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
คุณยายประยูนแกบอกว่าเออสังเกตเห็นที่ต้นคอของคุณตานะ
มีรอยบาดแผลแบบเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ทีนี้เราก็ถามคุณยายคุณยายเอ๊ะไอ้รอยแผลเป็นหรือว่ารอยบาดแผล
ที่คุณตามีที่ต้นคอเนี่ยมีก่อนออกจากบ้านหรือเปล่า
คุณยายบอกเปล่าเลยเป็นก่อนก่อนที่จะออกไปจากบ้านหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยนะคะทีนี้ก็ถามต่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย
ประสงค์ต่ออะไรประสงค์ต่อทรัพย์หรือเปล่า
ทีนี้ไปตรวจสอบในตัวคุณตานะฮะปรากฏบอกว่าทรัพย์สินยังอยู่ครบ
ไอ้ตังค์พันหนึ่งก็ยังอยู่ เงินยังอยู่
ลอตเตอรี่ที่จะไปตรวจว่าถูกรางวัลหรือเปล่าก็ยังอยู่อะค่ะ
ออกมาสักประมาณสักเก้าโมงได้ ฉันก็นึกว่าเขาเดี๋ยวก็คงกลับว่า
ตั้งจะสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเขาใช่ไหมยังไม่กลับก็โผล่ออกมาดูก็เห็น ตะคุ่มตะคุ่มอยู่เนี่ย

มี ลุงก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลย
นี่คุณยายยืนยันนะคะว่าคุณตาไม่เคยมีเรื่องกับใคร
อีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันว่าคุณตาไม่เคยมีเรื่องกับใครก็คือผู้ใหญ่บ้านในท้องที่
บอกว่าผู้ตายไม่เคยทะเลาะกับใครนะที่สำคัญชาวบ้านแถวนี้เขารู้จักกันหมดนะฮะ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่มีคนแปลกหน้าเข้าออกในพื้นที่ด้วย
ก็เลยไม่ทราบจริงว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
โดยเฉพาะบาดแผลที่บริเวณต้นคอไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามาได้ยังไงใครทำร้าย
เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ติดโควิดหรือเปล่าแล้วก็บาดแผลที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ใครเป็นคนทำคุณตานะคะ ครับ